พาไปจิบกาแฟกลางทุ่งนา
ร้อนไหมอะเฮ้ย นิด เดียวนิดเดียว ไม่ ร้อน
แต่ได้บรรยากาศที่มันสุดยอดจริง
กาแฟร้อน แต่ว่า อ้าวไม่ได้เตรียมมา

ร้านนาแม่ใหญ่กาแฟสดจังหวัดกาลสิน

รับการตอบรับเป็นอย่างดี
แดดจะร้อนอย่างนี้แต่คนก็ไปกันเยอะนะน้องใบตอง

ก็บรรยากาศอย่างที่ผมบอกแล้วฮะชิคเก๋
ท่ามกลางทุ่งนามองไปทางไหนก็เจอแต่
ทุ่งนาสีเขียวขจีสุดลูกหูลูกตาแบบนี้
โอ้โหแล้วที่สำคัญเขามีกาแฟให้บริการอีกด้วย
บอกเลยว่าถ้าไปกินกาแฟร้านนี้คุณผู้ชมจะต้องติดใจแน่
เพราะว่ากาแฟของเขาคัดสรรมาเป็นอย่างดี
แล้วบรรยากาศที่มันเป็นธรรมชาติร่มรื่นแบบนี้
ลองไปกันดูหาในเมืองไม่ได้
ต้องตามจากต่างจังหวัดเท่านั้นนะครับ
แล้วพอจิบกาแฟเสร็จปั๊บ

เขาทำขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าได้ไปดื่มดำกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ
ไปนั่งถ่ายรูปถ่ายรูปกันแบบนี้
โอ้โหติดอกติดใจกันเป็นแถว
แล้วดูสิครับทุ่งนาตอนนี้นี่เขาก็เริ่มจะออกรวงกันมาแล้วนะ
อ้าวใครที่สนใจก็ลองไปกันดูเพราะว่าร้านนี้โด่งดังมาก
คุณไปลองเสิร์ชหาดูก็ได้เพราะว่าดังมากในโลกโซเชียล
ผมขึ้นเฟซบุ๊คให้ด้วยนะครับ
ร้านนี้ครับลองไปเสิร์ชตามชื่อนี้เลย
คุณจะเจออย่างแน่นอนกับร้านนาแม่ใหญ่กาแฟสด
พิกัดก็คือบ้านน้องแปนตำบลน้องแปนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
เปิดกี่โมงอะเปิดกี่โมงคะคุณ
เช้าเลย เปิดแต่เช้าเลยเหรอ
โมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็น
ไปดูกันได้ไปดูกันได้ที่นี่
เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนก็ได้เออ